ที่มีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค

สลบไปเลยเนี่ยเป็นฝาท่อสายสื่อสาร

ยังตื่นมายังเป็นห่วงงานอยู่เลย
เป็นห่วงทั้งงานตัวเองเป็นห่วงทั้งงานที่แม่ต้องหยุดงานมาดูแลมาเฝ้าไข้แบบนี้
ทุกจุดในลำปางเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบหกธันวาคม
ที่บริเวณหน้าตลาดอัศวินตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองลำปาง

ผ่านฝาท่อเหล็กสายสื่อสารของ ที โอ ที

จริงนะฝาท่อมันหนักแบบมันหนัก
คือตอนแรกเราเสนอข่าว ห้าสิบ กิโลกรัม
แต่ไปมาเขาบอกเป็นร้อยกิโลกรัมเหมือนกันนะ

น้องนุ่นอายุยี่สิบสองปี

รดีอโนไทยใช่ไหมหรือว่าน้องนุ่นนะฮะเป็นพนักงานส่งอาหารนี่แหละครับ
พอขับผ่านปุ๊บร่างกระเด็นขึ้นไป

โดนกระแทกหนักมากนะไอ้เพราะฝาท่อเนี้ยมัน
เส้นผ่าศูนย์กลางมันคือหนึ่งเมตรนะ
แล้วมันก็หนักเป็นสิบสิบกิโลอย่างนี้คุณผู้ชม
ก็กระแทกไปก็บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เพราะว่าลอยสูงขึ้นไปประมาณสักสามเมตรได้

ความคืบหน้าล่าสุดช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาลลำปางครับ

สลบไปแปดวันฟื้นแล้วคุณผู้ชม
ไปอยู่ห้องพักฟื้นธรรมดาค่ะ

ต้องให้น้องฝึกเดินนะ

ฝึกเดินอยู่สักวันสองวันนี้แหละแล้วคุณหมอต้องมีการผ่าตัดขากันไกล
เพราะแรงระเบิดทำให้ขานไกลมันเคลื่อนตอนนี้มันไม่เชื่อมกัน
ภาพรวมอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
นี่รู้สึกตัวละ จำญาติได้ อืมแต่ว่ายังจำเหตุการณ์ที่รถจนมาได้เลยมันก็ฮะ จ้ะ จำได้ค่ะ เจ้าแกเข้าใจว่าแกโดนรถชนเดียว อืมแต่ผมว่าเกิดอย่างขึ้น ก็บอกแกอยู่ว่าเกิดอย่างขึ้นแต่ว่ารายละเอียดจะไปมาอู้กันที่หลังเดี๋ยวหายดีเดี๋ยวมาอู้กันที่หลังก็บอกแกอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะคือคุณแม่สุมิตรานะคะคุณแม่ของน้องนุ่นหรือว่านางสาวระตีอโนไทยนะคะ

คือคุณแม่เขาบอกแบบนี้ว่านุ่นเองเนี่ยพอฟื้นมานะยังเป็นห่วง

เป็นห่วงอะไรแบบนี้นะจะมีคนทำไหมจะมีเงินใช้ไหมอะไรแบบนี้
แล้วก็ห่วงแม่ที่ต้องหยุดงานมาเฝ้าหลายวัน
ที่ผ่านมาก็มีญาติญาติเพื่อนร่วมงานเนี่ย

พนักงานเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของทีโอที
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
นี่ก็ไปทำการเปิดฝาดูซิ
บริเวณจุดนี้เป็นอย่างไรมีน้ำไหลซึมไหม

แล้วก็จะตรวจสอบทุกจุดในลำปางอีกประมาณสักสามสิบบ่อต่อไป
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
เพื่อความปลอดภัยก็มีท่านผู้ว่าลำปางก็ไปกำกับการอยู่ด้วยนะครับ ค่ะ